จะมีกระดาษแผ่นหนึ่ง
ปรากฏว่าเป็นรูปแบบการบินนะครับ
ว่าให้บินทำเป็นก้นหอย
ตัวบินม้วนขึ้นไป
ปรากฏว่ากระดาษแผ่นนั้นน่ะ
เป็นลายพระหัตถ์ของท่านท่านทำ
ทำแล้วก็ให้เรามาปฏิบัติ

ซะก่อนว่า ตรงนี้เป็นยังไงยังไง
พอเราถวายรายงานเสร็จแล้ว